กลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะครับคุณผู้ชม
ก็ใกล้เข้ามาทุกทีและงวดเข้ามาทุกทีในช่วงโค้งสุดท้ายของการแข่งขัน
ประเทศไทยเองเนี่ยก็ส่งเข้าไปแข่งขันหลายกีฬาด้วยกัน
แต่ว่าคว้ามาสองเหรียญทองเหนาะแบบให้คนไทยกระชุ่มกระชวยกัน

วันนี้เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
ในช่วงบ่ายที่ผ่านมาโอ้โหบรรยากาศนี่อุ่นหนาฝาคั่งเลยนะครับ
ครับครอบครัวของนักกีฬาจะไปกันเยอะมาก
แล้วก็มีไฮไลท์สำคัญก็คือว่าครอบครัวเขาเตรียมอาหารไปถึงตรงนั้นเลยนะ

เป็นฝีมือที่นักกีฬาชอบใช่ไหมคะ?
ใช่ครับคือนักกีฬาคือไปที่นู่นเนี่ยเรื่องของอาหารเวลาไปต่างแดนเนี่ย
นักกีฬาไทยมีปัญหาเรื่องอาหารการกินอยู่แล้ว
มาถึงก็คืออยากจะสวยเลยตรงนั้นนะครับ

คืนนี้มีเทคอนโดมาเร็วหน่อยนะครับไม่ต้องนอนดึกแล้วสามทุ่มกว่า

คือเราภาวนาให้ได้ดูดึกเพราะว่าถ้าดูดึกเนี่ยมีโอกาสไปลุ้นเหรียญ
แต่ช่วงเช้าถึงจะรู้ผลกันว่ามีโอกาสได้เหรียญเพิ่มหรือเปล่า

ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราย้อนไปดูกันหน่อยนะครับ

ของทัพนักกีฬายกน้ำหนักนะครับ
เพราะว่าในตารางเหรียญตอนนี้ผลงานเกิดขึ้น

ไปเก็บภาพมาให้ได้ชมกันครับ
กว่าจะมาถึงก็ประมาณบ่ายโมง

คว้ามาได้สองเหรียญทองนะครับ
แล้วก็มีเหรียญเงินกับเหรียญทองแดงด้วย
โดยสองเหรียญทองนั้นมาจากน้องแนนครับ
สมพิตาธนสารรุ่น สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ

สุกัญญาศรีสุราชนะครับรุ่นห้าสิบแปดกิโลกรัมหญิง
พร้อมด้วยหนึ่งเหรียญเงินจากพิมพ์สิริสิริแก้วนะครับ
เหรียญเงินสองสมัยที่ต่อกันในรุ่นห้าสิบแปดกิโลกรัมหญิง
แล้วก็หนึ่งเหรียญทองแดงจากสินเพชรกรวยทอง
รุ่น ห้าสิบหก กิโลกรัมชายนะครับ

แฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็ครอบครัวของนักกีฬาครับ
ก็บอกว่าการแข่งขันกดดัน
เพราะว่าคู่แข่งแต่ละรุ่นนั้นแข็งแกร่งทั้งสิ้น
แต่ต้องชื่นชมนักกีฬาทุกคนที่วางแผนได้ตามที่คุยกันไว้
จากนี้ครับนักกีฬาจะเดินหน้าฝึกซ้อมต่อทันที
แล้วก็สร้างนักกีฬามาประดับวงการเพิ่มเติม
ในการเตรียมตัวไปแข่งขันโอลิมปิกเกมในปี สองพัน
เตรียมตัวกันล่วงหน้าเลยนะครับ สี่ถึงห้า ปี
ซึ่งจะมีขึ้นที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับ
โอลิมปิกนะครับกำลังสำคัญที่ไม่เคยได้เหรียญในครั้งนี้
ต้องไปแก้ตัวใหม่เช่นเดียวกันคนที่ได้เหรียญนั้นก็ต้อง

ส่วนครอบครัวของน้องแนนนะครับโสภิตาแล้วก็น้องฝ้ายสุกัญญา
ก็นำของโปรดของทั้งคู่มาที่สนามบินเลยนะครับโดยคุณแม่
เตรียมทุเรียนมาเลยครับทุเรียนในเตรียมมายังไม่ได้ปอกด้วยนะครับ
โอ้เอามารอกันเลยครับเป็นสีสันมาก
ขณะที่ครอบครัวของน้องฝ้ายนะครับนำไก่ย่างลาบหมูแล้วก็ข้าวเหนียวครับ
โอ้โหกลิ่นนี่คงอบอวนในสนามบินน่าดูเหมือนกันนะครับ
แล้วก็บอกว่าภูมิใจมากที่ลูกสาวนั้นสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติครับ

ตื่นเต้นค่ะดีใจ ดีใจมากที่สุดเลยค่ะ
ยังไงแม่ก็รักลูกของแม่ทุกวัน แต่วันนี้แม่ดีใจที่สุด

ทอดแล้วข้าวเหนียวจ้าเขาเขาโทรบอก ตำกล้วยตำส้มตำ จ้า ตำกล้วย กล้วย กล้วย อาหารพื้นบ้านอีสานอีสาน ชอบทาน แกงเขียวหวาน ชอบทานขนมจีน แต่วันนี้ไม่ได้ทำมา โอ้โหทำมารอกันตั้งแต่ตอนไหนนะครับ
แล้วกว่าจะได้ทานอีกด้วยก็มีช็อตซึ้งๆมากมายนะครับ
โดยเฉพาะช็อตนี้ของพิมพ์สิริสิริแก้วครับ

หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจนะครับในการเดินสายพบกับสื่อ
ก็จะหาเวลาไปบวชชีพรามนะครับที่วัดปิยะโปดกธรรมสถานจังหวัดลำพูน
เพราะว่าก่อนอันนี้ไปบนไว้ว่าถ้าเกิดว่าคว้าเหรียญโอลิมปิกนั้น
จะเดินทางไปบวชชีพามเป็นเวลาเจ็ดวันครับ
ยกน้ำหนักชิงชายสิบห้าเหรียญทองนะครับในโอลิมปิก
ทีมไทยจบที่สองนะครับของตารางเหรียญรวมในกีฬาชนิดนี้
ตามหลังจีนที่ทำได้ ห้า เหรียญทองแล้วก็สองเหรียญเงิน

แล้วก็เป็นกีฬาที่ไม่เคยทำให้คนไทยผิดหวังในโอลิมปิกเกมครับ